คนที่ก่อเหตุก็คาดว่าอาจจะเป็นคนคุ้นเคยกับผู้ตายครับ

มีคุณตาคนหนึ่งโดนยิงแล้วก็เอาศพทิ้งลงเหวนะครับ
ก็จะเจอคราบเลือดเปลือเปื้อนบนดินลูกรังด้วย
ไปตรวจสอบพบศพนายสวัสดิ์อายุ เจ็ดสิบสอง ถูกยิงภายในป่าบริเวณสันเขื่อนบางวาด
หลังสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งนะครับจะเป็นลักษณะเหมือนกับเนินเขา
อยู่ในพื้นที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตครับ
จุดนี้ทางขึ้นเขานะครับและเมื่อวานนี้เหมือนฝนจะตกด้วย
รถยนต์เนี่ยขับขึ้นไม่ได้ต้องใช้รถโฟร์วิวเท่านั้น
หรือต้องเดินเท้าระยะทางประมาณกิโลกว่าครับ
จุดพบศพเป็นป่ารกนะฮะ แล้วก็ลงไปจากถนนลูกรังอีกประมาณ ห้าสิบ เมตร
ร่างของผู้ตายนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดครับถูกยิงด้วยปืนยังไม่รู้ว่าเป็นปืนชนิดไหน
โดนยิงเข้าที่กกหูข้างขวาหนึ่งนัดแล้วก็ทะลุท้ายทอยนะครับ
ใกล้กันก็เจอหมวกและเป้ของผู้ตายที่เอาไว้ใส่ของนะครับ
บริเวณพื้นลูกรังก็เจอกองเลือดแล้วก็รองเท้าผู้ตายตกอยู่
คาดว่าตายมาแล้วประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง ก็ส่งศพไปชันสูตรต่อที่โรงพยาบาล
จริงแล้วผู้ตายภูมิลำเนาเนี่ยพื้นเพเป็นคนจังหวัดตรังนะครับ
มาปลูกขนำก็คือเหมือนกับเป็นกระต๊อบเพลิงพัก
ในสวนผลไม้อยู่บนเนินเขาห่างจากจุดพบศพไม่ไกลครับ
แล้วก็อยู่กับหลานสองคนส่วนเมียเนี่ยบ้านอยู่ที่ตำบลฉลองก็
ผู้ตายไปบ้านเมียก่อนนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะออกไปหากุ้ง
เป็นประจำทุกวันช่วงเย็นจะไปเดินหากุ้งบริเวณหนองรอบ
สรรเขื่อน เพื่อจะเอามาทำเป็นอาหารสัตว์ หลังจากนั้นก็จะกลับ
ขึ้นมาที่ขนำแต่เมื่อวานฝนตก รถของเขาเนี่ยขี่ขึ้น ค่ะ
ไม่ได้อันตรายก็เลยเดินเท้าเดินเท้าขึ้นมาตอนหกโมงเย็น
ยังโทรคุยกับเมียอยู่เลยหลังจากนั้นเมียติดต่อไม่ได้หา
เท่าไหร่ก็หาตัวไม่เจอมารู้อีกทีกลายเป็นศพถูกยิงครับ
คาดว่าคนก่อเหตุน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตายเป็นอย่างดี
ว่าเขาจะออกจากขนำออกไปหากุ้งจะกลับมาประมาณกี่โมง
สันนิษฐานว่าคนก่อเหตุน่าจะยิงระยะประชิดตัว
หรือยิงจากด้านหลังด้วยซ้ำเพราะอะไรครับ
เป็นไปได้มากว่าอาจจะมีการพูดคุยกันก่อนหน้านั้นด้วย
เพราะยิงในระยะใกล้มากเลยเจอกองเลือดบนพื้นก่อน
ส่วนที่ร่างตกไปอยู่ในเหวนั้นก็เป็นไปได้ว่าโดนยิงแล้ว
ผู้ตายอาจจะกลิ้งตกลงไปหรือพอโดนยิงตายตรงนี้แล้ว
คนร้ายอาจจะผลักศพทิ้งลงไปในเหวสันนิษฐานเอาไว้ก่อน
เบื้องต้นทั้งหมดนี้นะครับสาเหตุอาจจะมาจากปมขัดแย้ง
เรื่องของที่ดินข้อพิพาทต่างๆตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสอบ
เรื่องนี้อย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อจับคนร้ายมาดำเนินคดี
ทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ ค่ะ